อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเกริ่นไปแล้วคุณผู้ชมเห็นเมนูอาหารบ้างแล้วนะฮะทั้งสดจริงฉ่ำจริงอร่อยมากหยุดไม่ได้เลย
บรรยากาศก็ดีดีนะฮะคุณผู้ชมผมพาไปที่กระบี่ไปอยู่เกาะกลางทะเลเลย แล้วก็ที่สำคัญรอชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะฮะ ค่ะ
ตกทะเลนะพระอาทิตย์ตกทะเล นะฮะ ดูเมนูอาหารกันก่อนโอ้โหเขาบอกว่านี่กลิ่นเนี่ยหอมคลุ้งไปหมดเลยเพราะว่ามีทั้งเครื่องเทศสมุนไพรอย่างพริกกระเทียมข่าขิงเอาไปผัดในกระทะนะ ฮะเอาไป คั่วๆกลิ่นหอมๆ จากนั้นเอามาราดเลยคุณ บใช่ค่ะค่ะ โอ้ ได้กลิ่นแล้ว นี่ไง นกั้งทอดตัวใหญ่ๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นกั้งคั่ว
พริกเกลือนี่แค่เมนูแรกนะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นสมุนไพรเป็นเครื่องเทศที่ผัดเนี่ยนี่แหละของเด็ดอร่อยมากค่ะ

ละมะเนี่ยรับประกันความอร่อยและกั้งตัวโตมากคุณเนื้อเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็เมนูที่คุณผู้ชมจะได้สั่งได้อีกก็เป็นทั้งเมนูกุ้งมังกรนะครับ
กุ้งทะเล ปู ปลา หอยเอามาครบแหละอาหารทะเล

สดสะอาดแล้วคุณดูกุ้งมังกร

ต้องบอกเลยว่าร้านนี้คือร้านอาหารกระชังขนาดน้ำ
ตั้งอยู่ที่เกาะกลางจังหวัดกระบี่
การันตีว่าอาหารสดแน่นอนนะฮะ

ควดีหมั่นค้าเจ้าของร้านบอกว่า
รับซื้ออาหารทะเลสดจากชาวบ้านที่ออกเรือไป
แล้วก็นำมาพักเลี้ยงไว้ในบ่อ

อยู่ในบ่อของเรามีระบบน้ำหมุนเวียน
ลูกค้าอยากกินเมนูไหนจะตัวเล็กตัวใหญ่

แล้วก็นอกจากจะรับซื้อพวกอาหารทะเลสดจากชาวบ้านแล้ว
ยังช่วยรับซื้อผักพื้นบ้าน

มาประกอบอาหารก็ถือว่าเป็นการช่วยชุมชน
โอ้โหอันนี้นี่ปูดำนะ
ตัวมันเริ่มเลยนะฟังเสียงเจ้าของร้านเขาหน่อยนะครับ
แนะนำของทางร้านที่ทางร้านแนะนำช่วงนี้
คือเป็นพวกกั้งค่ะกั้งที่มาจากชาวประมงที่ ในเกาะกลางเนี้ยค่ะ
กั้งเราได้จากชาวประมงเราสร้างรายได้ให้กับชุมชน
เราขายได้เยอะเท่าไหร่ชุมชนมีรายได้เท่านั้น
ซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือการสร้างรายได้ยั่งยืน

คือการทำการท่องเที่ยวยั่งยืนให้มีรายได้ต่อเนื่องสู่ชุมชนนะคะ
ดีจังเลยนะฮะชุมชนก็ได้รายได้ด้วยนะครับ
ที่ร้านยังมีเมนูเด็ดให้เลือกอีกหลายเมนูนะฮะ
ปลากระพงทอดขนาดน้ำเอาตามชื่อของร้านเลย
หอยลวกจิ้มปูดำตัวโตอย่างที่คุณรสลินบอกไปเมื่อกี้นะ

ผัดผงกะหรี่ก็ได้นะฮะหรือว่าจะหลากหลายเมนูปู
หลากหลายเมนูกุ้งหอยปูปลาดูเทียบกับมือ
ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีกนะฮะ
ราคาเริ่มต้นของอาหารที่ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อจานเท่านั้น
ไปจนถึงถ้าตัวใหญ่หน่อยแบบนี้นะฮะก็สามร้อยแปดสิบบาทต่อจาน
หรือว่าใครจะสั่งเป็นกิโลกิโลก็สั่งได้เลยนะฮะ

จากอาหารจะอร่อยแล้วลูกค้ายังจะได้รับประทานไปด้วย
ชมวิวไปด้วยคุณนี่ดูวิวซะก่อนนะฮะ
เพราะร้านอาหารตั้งอยู่กลางทะเลยิ่งถ้าช่วงใกล้เย็นนะคุณ
บรรยากาศมันฟินสุดเลยโรแมนติกสุดเลย
เพราะจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยนะฮะ
ชื่อร้านของเขานี่ก็คือนี่ครับ
ขนาบน้ำวิวซีฟู้ด
เขาบอกความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
ขณะนั่งเรือเดินทางไปร้านกลางทะเลนี้นะครับ
ต้องนั่งเรือผ่านอุโมงป่าโกงกลาง

โอ้โหผ่านความสวยงามของธรรมชาติมากมาย
คุณดูสิเหมือนไปผจญภัยนะ
ขึ้นเรือไปผ่านอุโมงป่าโกงกลาง
ไปเจอร้านรับประทานอาหารอร่อย

พอดีแหละระหว่างที่เดินทางเนี่ยเหนื่อยใช่ไหมคะ

หิวพอดีกินอาหารอร่อยก็โอ้โหสดชื่นเลยนะฮะ
ร้านอาหารกระชังขนาดน้ำวิวซีฟู้ดเนี่ยร้านเขาเปิดตั้งแต่เช้าเลย
คือเก้าโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มเลยนะครับ
ปิดทุกวันศุกร์เท่านั้นเองวันเดียวที่ปิดนะฮะ
นอกนั้นก็ลองติดต่อไปที่ร้าน
ชื่อร้านนะฮะร้านอาหารกระชังขนาดน้ำวิวซีฟู้ด
ได้ไปเยี่ยมชมวิถีชุมชนดูชีวิตของชาวประมง

เพราะฉะนั้นไปถึงแหล่งแบบนี้การันตีเลยว่าอาหารทะเลสดใหม่แน่นอน คุณ

คือเนื้อกุ้งเนื้อปูเนี่ยเด้งสู้ลิ้นเลย
กระบี่นะ ไปเที่ยวกันภาคใต้นะฮะ ใช่ค่ะ